กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องแล้วล่ะค่ะ
หลังจากในสามช่วงแรกของรายการ
กับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือในใช้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสุดฟิน

แล้วก็พาวกรถกลับมายังซอยวิภาวดี สิบหก
เพื่อจะมาพิสูจน์ความเด็ดของเมนูก๋วยเตี๋ต้มยำไข่

ถ้าอยากหาความอร่อยและคุ้มค่า

ช่วงสุดท้ายนี้นะคะเราขอเปลี่ยนฟีลิ่ง
ไปพบกับเมนูเส้นอนาชาติจากคาเฟ่เล็ก

บอกเลยค่ะว่าคาเฟ่นี้มีดีมากกว่ากาแฟ

แต่ยังมีเมนูอาหารที่ทวิสต์ความเป็นนานาชาติไว้อย่างลงตัว

ตอนนี้คุณน็อตรอเราอยู่ที่ร้านนี้แล้ว

เป็นจริงๆแปลว่าเคลิ้มค่ะ หรือผล็อยหลับไป
คือชื่อร้านเนี่ยเราอยากจะสื่อให้ให้เห็นถึงความสบาย

มาแล้วกินอิ่มแล้วก็นอนหลับ

ก็คือคอนเซปต์ก็เราอยากให้ลูกค้ามาแล้วก็สบาย
แล้วก็การตกแต่งของร้านคือ

ทีนี้เราก็คิดว่าอยากจะทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งเราก็เอ๊ะทำอะไรดี
พอดีคุณพ่อเขามีที่อยู่ตรงนี้ค่ะข้างบนมันเป็นส่วนของโรงแรม
ข้างล่างเรามีพื้นที่ว่างเราก็คิดว่าเฮ้ยถ้ามันมีร้านอาหารเนี่ย
มันน่าจะทำให้บริเวณภายตรงนี้มันดู lively ขึ้นมา
เราก็เลยตัดสินใจเออเราเราลองร้านอาหารหรือร้านกาแฟดีไหม

มีเลยค่ะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยร้านอาหารนี้เป็นอะไรที่ท้าทายมาก

ซึ่งไม่เกี่ยวกันเลยที่ที่ไหนจบที่ไหนนะครับ

เยอรมันด้วยนะครับซึ่งเรียนจบรัฐศาสตร์มากับร้านอาหาร

เราได้นำสิ่งที่เราเรียนมาพัฒนาร้านอาหารเราได้นำประยุกต์ไงบ้าง
ถือว่านำมาเยอะนะคะเพราะว่าตอนที่เราไปอยู่ที่ยุโรปใช่ไหมคะ
ก็ได้ลองอาหารหลายสไตล์เราก็ปรับมาใช้
พอยิ่งเรามาทำร้านอาหารกับอาหารไทยเนี่ยมา mix กันมัน work มากค่ะ

ก็ ถ้าถ้าให้พูดรวมๆก็คือผสมอะค่ะทั้งมีอิตาเลียนแต่ไม่จ๋า

เล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีเมนูแนะนำของเราในวันนี้คือเมนู
เมนูสปาเกตตี้ลาบทอดค่ะ
แล้วก็ สปาเกตตี้เป็นซอสเพสโต้นะคะกับแซลมอนย่างค่ะ
น่าสนใจนะครับสปาเกตตี้ลาบทอดกับเพสโต้แซลมอนย่าง
หน้าตาจะเป็นอย่างไรรสชาติจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า

ถึงเจ้าของร้านจะเป็นสาวรัฐศาสตร์จากเยอรมนี
แต่เมนูอาหารที่นี่ก็ไม่ได้มีแต่นานาชาติเท่านั้นนะจ๊ะ
เพราะว่าคุณแอมก็จัดหนักจัดเต็มกับเมนูอาหารทั้งครัวไทย
ครัวฝรั่งแถมยังมีพิซซ่าโฮมเมดให้บริการกันอีกนับๆแล้วก็ราวเกือบๆหนึ่งร้อยเมนูเลยล่ะค่ะ
แต่เป็นถึงเล่าเส้นเป็นเรื่องทั้งทีก็ขอมุ่งตรงไปที่
เมนูเส้นยอดฮิตยอดนิยมของที่นี่
ว่าแต่อยากรู้แล้วสิคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง

แฟนเล่าเส้นเป็นเรื่องพร้อมกันหรือยัง
ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยจ้ะ
เอาละครับทั้งสองเมนูก็พร้อมแล้วนะครับ

สปาเกตตี้ลาบทอดคลุกไข่กุ้งค่ะ

อ่า

ค่ะ คือจานนี้ค่ะ ซอสเพสโต้
นะคะแล้วเราจะใช้ใบเบซิลสด
เราปั่นกับตัว ถั่ว

เพิ่มความมันความหอมให้กับมันใช่ค่ะมัน
มีความมันของถั่วแล้วก็ชีสผสมลงกันแล้วมันก็จะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ มันมันแบบว่ามันจะ เคี้ยวแล้วมันจะมันมันมันหอมหอมอย่างเงี้ยนะครับผม อะมาเมนูนี้บ้างนะฮะ
กับสปาเกตตี้ลาบทอดไข่กุ้งเนอะ

ทานกับลาบด้วยเหรอ อ่าโอเคโอเค ใช่ค่ะ
หั่นลาบปุ๊บแล้วก็ทานคู่กับเส้น

คือลาบลาบก็จะทำไม่ค่อยเผ็ดมากค่ะ
คือจะจะได้ทานทานได้ทุกคน
โอเคลองดูนะ
สำหรับจานนี้นะก็ต้องบอกว่าตัวลาบทอดเนี่ยมันคือ

ส่วนตัวสปาเกตตี้ไข่กุ้งเนี่ยก็จะมีความหอมหอมมัน

พอผสมผสานรวมกันแล้วมันก็ลงตัวพอดี

แต่ละเมนูเนี่ยคุณแอ้มมีแรงบันดาลใจอะไร
ถึงเลือกมาไว้ในร้านอาหารของเรา
ค่ะก็เนื่องจากเราเราเป็นร้านอาหาร
เราจะทำอาหารหนักไปทางใดทางหนึ่งไม่ได้เพราะอะไร
เพราะเรากลัวลูกค้าเบื่อจะไทยจ๋าจะอิตาเลียนจ๋ามันก็ไม่ใช่
เพราะฉะนั้นเรามีการผสมผสานขึ้นมา
อย่างตอนแรกๆเรามีเออเราคิดเออเรามีเมนูกับแกล้มลาบทอด

แล้วก็ผสมสปาเกตตี้เข้าไป

เราก็จะเออมีไข่กุ้งอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็ในใน

เราก็ต้องคิดสูตรขึ้นมาที่ให้เหมือนคนอื่น
ที่สำคัญคือมันต้องอร่อยถูกปากคนไทยด้วย คือก่อนอื่นก็คือทำให้

ก็ลูกค้าจะชอบทานพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าของเราก็
ลูกค้าส่วนใหญ่นี่เป็นเป็นใครเป็นคนไทยคนต่างชาติเด็กวัยรุ่นหรือคนทำงาน

ครบเลยเพราะว่าร้านเรานี่ก็สไตล์มันมันครอบครัวก็ได้ สังสรรค์ก็ก็สามารถรองรับได้เหมือนกัน ครับ

รับด้วยเหมือนกันค่ะเพราะว่าถ้าเป็นปาร์ตี้เล็กๆประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนก็สามารถจะ

สบายเลยเห็นบอกว่าไม่ได้มีสาขาเดียวด้วยนี่ที่นี่
ใช่ค่ะ มีมีอีกสาขาหนึ่งที่เมืองทองธานีค่ะ มีกี่สาขา

มีประมาณหกเจ็ดโต๊ะลูกค้าก็จะชอบมานั่งชิลเป็นช่วงเย็น
สำหรับร้านนี้สาขานี้ตั้งอยู่ที่ไหน
ส่วนสาขานี้นะคะเอ่อตั้งอยู่ที่วิภาวดีซอย สี่สิบสี่ ค่ะ

เข้ามาปุ๊บก็อยู่ต้นซอยเลยค่ะขวามือห้าสิบเมตร

สรุปวันนี้ทุกวันนี้ได้ทำงานเกี่ยวกับทางรัฐศาสตร์บ้างไหม ไม่ ทำเลยทำอาหารอย่างเดียวเลย ไม่ ทำเลยค่ะ
ชาติตลอดแนวถนนวิภาวดีรังสิตหนึ่งในถนนสายหลักที่เชื่อมต่อการเดินทางสู่จังหวัดอื่นๆในภาค
เหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้เราได้พบ
เจอร้านเส้นเด็ดที่มีทั้งความเก่าแก่และความเก๋ครบถ้วนทุกสไตล์
ว่าจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อรวม
เก่าแก่อย่างร้านก๋วยเตี๋ยวเรือใน
ใช้หรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่ออนเซน
จากร้านก๋วยเตี๋ยวเกี้ยวไข่ต้มยำร้านเด็ด
ร้านดังประจำซอยโชคชัยร่วมมิตร

ที่จัดหนักจัดเต็มกับ สอง เมนูสปาเกตตี้สองสไตล์

ก็แค่พาตัวเองออกมาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องก็อิ่มท้องไปหนึ่งมื้อเต็มๆแล้วล่ะค่ะ
อาทิตย์หน้าตีตัวมุ่งตรงสู่จังหวัดปราจีนบุรี
เคลียร์พื้นที่ในท้องให้พร้อมเพื่อรองรับหลากหลายเมนูเส้น
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปสมุนไพรที่อัดแน่นสมุนไพรกว่า สิบสาม ชนิด
เคล้ากับหมูตุ๋นน้ำแข็งสูตรโบราณจากร้านก๋วยเตี๋ยวสมุนไพรคุณต้อ
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวน้ำใสซีอิ๊วดำ
เมนูที่สืบทอดกันมากว่า หกสิบ ปีจากร้านก๋วยเตี๋ยวยายหลวย
และปิดท้ายกับเมนูเส้นลูกครึ่งอาหรับอิตาเลียนจากร้าน สิบสาม สลึงเสาร์หน้าห้ามพลาดนะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป